ไปใส่รถแห่เขาไปจอดแท้และละอยู่หน้ารถแห่ กันเลยแวววับแววับแววับแววับขยับไปเต้นแท้แหละละยกมือแก้แด่อยู่หน้ารถแห่ จังเป็นมวนคักแน่สาวนาง

หยุดนะฮะ สวัสดีครับ

คือสมองสั่ง มันดึง ทำให้ดูหน่อย เออ

รมณ์นี้คือสีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วครับ

เป็นเรื่องราวของเตือนไว้ว่า

อ้าวอ้าวอ้าวอ้าวทำข้าว

ค่อยไต่ไต่เข้าไป

ชอบพ่อแม่ต้องดูแลนะครับ
พ่อและคุณลูกสุดระห่ำครับ

หวาดเสียวจริงครับ
ความน่ารักของเจ้า

นั่นครับต้นนั้นครับต้นไม้ใหญ่นะครับ
เป็นฝีมือเจ้าบีเวอร์เช่นกัน
ล้มไม่เป็นท่าแบบนี้ล่ะครับ
เจ้าหมาบูด็อกตัวนี้ทำลายสถิติโลก
เล่นสเก็ตบอร์ดลอดขาคนได้ไกลที่สุดในโลก

สมาธินิ่งสเก็ตบอร์ดหยุดยังใช้ขาดันต่ออีก
แหมถ้าเป็นทิศเป้นะ เสร็จตั้งแต่ก่อนจะรอดแล้วล่ะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
ยกนิ้วให้เลยล่ะครับทั้งคนทั้งหมา
แหม่ร่วมมือร่วมใจกันดีแท้
นี่แหละครับคือสีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐ

หมดเวลากับทิศเป้ทิศเป้ไปก่อนนะครับ